คุณผู้ชมคะเรื่องดีๆของตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ต้องชื่นชมนะคะ
ต้องชื่นชมดาบตำรวจนายนี้ค่ะ
สามารถไปจับกลุ่มคนที่ก่อคดีลักทรัพย์แล้วหลบหนีได้
วิธีการจับกลุ่มเนี่ยนะดาบตำรวจนายนี้ปลอมตัว
คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะนี่คือตำรวจนะ

ยี่ห้อเขาบริษัทเขาไม่เกี่ยวนะฮะเป็นเรื่อง

ไปจับกลุ่มนะคะ นางสาววรรณลักษณ์ภูจักนิน
ผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์คือเขาเป็นสาวธอมอะนะคะเลยดูคล้ายผู้ชายค่ะ
จริงแล้วเป็นผู้หญิงนะคะคนที่ใส่เสื้อชมพูคนนี้นะคะ
ไปจับได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยก็ตำรวจปลอมตัวเป็นแกรป
ก็ไปจับสาวธอมคนนี้นำตัวไปโรงพักรัฐนาธิเบสที่นนทบุรีนะคะ
คือจริงแล้วคดีรักทรัพย์อันนี้ค่ะ
เกิดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนที่แล้วปี

คือตำรวจสพรัฐนาธิเบสได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายก่อเหตุลักษัพในห้องพักคอนโดมิเนียม
ซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรีสิบสี่อำเภอเมืองนนทบุรี
ได้เงินไปเยอะนะคะได้เงินไปเป็นแสนค่ะคุณผู้ชม

จากการสืบสวนก็เลยรู้ว่าคนร้ายคือนางสาววรรณลักษณ์คนนี้
ทำงานเป็นพนักงานขับรถที่คอนโดมิเนียม
ก็เลยนำกำลังไปดักซุ่มนะคะ
ก็เลยให้ตำรวจปลอมตัวเป็นพนักงานส่งอาหารเหมือนกันจะได้เนียน
ตำรวจที่ปลอมตัวชื่อว่าชื่อว่าดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลนะคะ
เป็นผบหมู่งานสืบสวนค่ะ
ไปนั่งรออยู่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ก็จะได้เนียนไม่ผิดสังเกตคนร้ายมาเลยนะคะ
ดาบตำรวจวิเวกแสดงตัวเลยค่ะ
จับเลยนะคะนางสาววรรณลักษณ์หน้าซีดเลยหน้าถอดสีเลย
หนีไปเกือบปีเนี่ยโดนจับได้แล้วนะคะ
ก็ยอมรับว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจริง
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตัวเองเนี่ยทำงานเป็นพนักงานขับรถของคอนโด
เอากุญแจสำรองที่นิติบุคคลไปไขห้องพักของผู้เสียหาย
ลักทรัพย์ไปได้เงินไปหนึ่งแสนสามหมื่นบาทแล้วหนีไประยองค่ะ

สาเหตุอ้างแบบนี้คุณผู้ชมทำไมฮะ
ก็เล่นพนันออนไลน์จนต้องขายที่ดิน
ได้เงินมาหนึ่งล้านบาทก็ไปเล่นจนหมดตัว
ดูสิคะพนันออนไลน์นะหมดตัวหมดเนื้อหมดตัว

กะว่าได้เงินมาไปเล่นต่อจะถอนทุนคืนมันไม่ได้หรอก

พี่เขาเดินมาเรียกชื่อผมก็รู้เลย
ตกใจว่าเดินมาสองคนถ้าแก๊ปส่วนมากก็รู้จักกันก็จะเดินมาคนเดียว
ผมก็ โดนแล้ว โดนแล้ววิ่งไม่ได้แล้วอ้วนแล้วตอนเนี้ย
ก่อนผอมไงก็ไม่คิดจะหนีแล้วก็ก็โดน
ก็เลยขอพี่เขาไปส่งอสุดท้ายก่อนข้างในห้างแล้วก็มากับพี่เขา

อืม ต่อไปก็ผมถึงขั้นไปสาบานนะพี่ว่าจะไม่เล่นไม่เอาแล้วซื้อแต่ลอตเตอรี่
ขายที่เลยเหรอขายที่เล่นการพนันเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้ขาย ขายไปเท่าไหร่ ที่เป็นไอ้เก้าแสนห้าเกือบล้าน
แสนเจ็ดหรือเก้าแสนห้า ไม่เหลือฮะ หมดไหม ไม่เหลือเลยเหรอ
เล่นไม่เหลือเลยเหรอ เล่นไม่เหลือ ก็ได้ว่า จะสร้างบ้านให้แม่ก็ได้แค่ถมดินนะ ไงฝากฝาก
อุทาหรณ์จริงนะเรื่องของการพนันนะคะ
ใครชอบเล่นพนันติดการพนันเนี่ยดูไว้เลยนะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ
จริงโอ้โหถึงขั้นไปก่อเหตุลักษัพอะเนี่ยสุดท้ายก็ติดคุกด้วยเนี่ย
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของดาบตำรวจวิเวกที่ใส่เสื้อแกรปที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะ
ต้องชื่นชมจริงทีมข่าวของเราก็เลยไปถามว่าโอ้โหทำไมต้องแบบปลอมตัวอะไรอย่างนี้นะ
ดาบตำรวจวิเวกบอกว่าตอนที่จะไปจับคนร้ายเนี่ย
การไปดักซุ่มไปอะไรมันไม่ง่ายนะไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ได้เหมือนในหนังนะ
แล้วปัจจุบันนี้ตำรวจทุกคนตัดผมสั้น
ทรงผมคนร้ายมันก็รู้ว่านี่คือไม่ตำรวจก็ทหาร
ทีนี้จะไปไล่จับตามปกติมันยากแล้ว
คนร้ายเห็นก็หนีก็เลยคิดวิธีปลอมตัวแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ตรงความคิดเรื่องนี้มันเป็นความคิดของพี่เองไหม
หรือว่ามีคนแนะนำมาอะไรบ้าง
ความคิดเองนะแล้วมันก็จะสะดวกในการทำงานนะ
ตรงนี้คือลำพังที่จะเดินไป

ก็ต้องไปสภาพนี้มันจะดูงานง่ายฮะ

เพราะเราเนี่ยเป็นตำรวจบางทีมึงคนในอำเภอ
ของเราที่เราพ้องที่เราอยู่บางทีมันก็รู้จักเราหมดไง อืม
ก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโฉม อีกอย่างมันก็สนุกกับงานด้วย ถ้าเกิดเราทำแบบนี้มันก็เออมันตลกดี สนุกนะ สนุกด้วย
สั่งซื้อ ออนไลน์สั่งซื้อทาง
คุณผู้ชมแล้วที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่ขึ้นภาพประกบข้างๆดาบตำรวจวิเวกตอนให้สัมภาษณ์นะ
นั่นคือคุณพี่เขาเองนะคะนี่คือดาบตำรวจวิเวกนะคะ
ปลอมเป็นผู้หญิงไปยืนที่ป้ายรถเมย์เพื่อจับคนร้ายที่ไปตระเวนก่อเหตุ
เอามีดไปจี้ชิงทรัพย์เหยื่อค่ะคือตอนนั้นมันมีคดีเมื่อปีห้าเก้า
คือมีคนร้ายเนี่ยชอบไปดักซุ่มถ้ามีเหยื่อเป็นผู้หญิงเดินผ่านแถวป้ายรถเมย
จะเอามีดจี้เลยแล้วก็ชิงทรัพย์ก็เลยปลอมตัวไปเป็นผู้หญิง ดาบวิเวกไปเลย
ยืนคนเดียวเลยมาสิคนร้ายมาสิมาจี้สิมาชิงทรัพย์สิ
นี่ ไปยืน คนเดียวแบบ นี้จริงๆสุดท้ายจับคนร้ายได้นะคะเพราะคนร้ายหลงกลนะคะนี่ ยืนอย่าง นี้เลย ครับ
คนร้ายไปจี้ตำรวจนึกว่าเป็นผู้หญิงยืนคนเดียว โดนจับเลย โอ้ดีฮะอย่างนี้ดีมาก เลยฮะ
ยังไม่หมดนี่มีภาพเป็นขอทานนี่นี่นี่อั ปลอมตัวเป็นขอทาน นนี้ก็ปลอมตัว
เพื่อที่จะไปจับแก๊งค้ายาเสพติดค่ะ นี่นะคะ ผู้บังคับบัญชา แบบโอ้โห ครับ อื้อ หือ
ชื่นชอบชื่นชมมาก ดาบตำรวจวิเวกทุ่มเทจริงแล้วก็ประสบผลสำเร็จในการจับคนร้ายนะคะ